เดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งที่มีปัญหาความเดือดร้อนนะครับ
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ในพื้นที่เหมือนกันนะครับ
ไปดูจุดที่สองสัปดาห์แล้วที่เกิดเหตุการณ์นี้นะครับ
วิกฤตน้ำท่วมที่บ้านช่างหม้ออำเภอวาดินชำราบ
แล้วก็บ้านท่ากกแห่อำเภอเมือง
ระดับน้ำเนี่ยสูงเฉลี่ย สามถึงสี่ เมตร
คือถ้ายืนก็จมอะนะฮะบ้านนี้ก็ชั้นสองแน่นอนนะครับ
ชาวบ้านยังเข้าบ้านไม่ได้นะครับ
ต้องอบพยพไปอยู่ที่สูงแล้วก็ศูนย์พักพิงชั่วคราวนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มจากอุบลรัชธานีครับ

ที่พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีนั้นยังคงต้องใช้ชีวิตอยู่กับน้ำ
ที่ยังคงท่วมสูงเฉลี่ยประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ
โดยเฉพาะที่นี่ครับคือที่ศูนย์พักพิงโรงเรียนวารินชำราบนะครับ
ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่ที่มาอยู่ที่นี่ก็เป็นของตำบลคำน้ำแซ่บนะครับ
แล้วก็มาจากหมู่บ้านบ้านช่างหม้อ
ที่เป็นแหล่งผลิตเตาอ้างโล่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ

ก็เป็นบรรยากาศที่จิตอาสาพี่ๆน้องๆนะครับในตำบลคำน้ำแซ่บ
ต่างมาช่วยกันแพ็คของเพื่อที่จะเตรียมไปแจกจ่าย
ให้กับพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยถึงความเสียหายเบื้องต้น

ตอนนี้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะฮะจำนวนแปดหมู่บ้านนะครับ
ส่วนใหญ่น้ำท่วมสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรเลยครับ
ใช่ฮะโดยเฉพาะในพื้นที่ในเขต
บ้านช่างหม้อฮะท่วมเยอะมากก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ท่วมทั้งหมดฮะ
ทีนี้มันกระทบต่อเศรษฐกิจในชุมชนยังไงบ้าง
เพราะว่าที่นี่มันก็ถือเป็นแหล่งผลิตเตาอังโลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเหมือนกัน
ก็ในช่วงระหว่างของก่อนเกิดภัยพิบัตินะฮะ
ในช่วงนั้นก็ได้มีการขนย้ายนะฮะวัสดุอุปกรณ์ต่าง
แล้วก็พวกเตาอังโล่ที่มีการปั้นเสร็จแล้วขึ้นมาเก็บพักบินไว้ด้านบน
แต่ก็มีบางส่วนที่มีความเสียหายอยู่
หลังจากนี้เราจะมีการฟื้นฟูหรือว่าช่วยเหลือชาวบ้านยังไงบ้างครับ
ในช่วงของเราเทียบของเก่านะฮะของปีห้าสี่เนี่ย
บ้านช่างหม้อเนี่ยได้รับภัยพิบัติอยู่ประมาณช่วงช่วงนี้ช่วงเดียวกันเนี่ย
แต่ได้กลับบ้านประมาณต้นเดือนพฤศจิกา
ในช่วงระหว่างนี้ก็คือต้องมีการดูแลในเบื้องต้นนะครับ
ในเรื่องของของบริจาคของชำรวยต่างๆนะครับ
ถุงยางชีพแล้วก็การประถมพยาบาลพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ
แล้วก็จะมีการสันทนาการเป็นช่วงช่วงซึ่งได้รับความอนุเคราะห์เนี่ย
โดยปกติเนี่ยก็จะของมหาวิทยาลัยราชภัฏม.อุบลราชธานีนะครับ
แล้วก็มีหน่วยงานของพวกสสจเนี่ยเข้ามาร่วมในการดำเนินกิจกรรมครับ
ก็คือง่ายก็คือเป็นการกำลังเตรียมพร้อมในการรับมือหลังจากนี้อยู่

ครับนี่นะครับก็คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศที่ศูนย์พักพิงนะครับ
ผมจะพาไปดูที่พักอาศัยของชาวบ้านนะครับ
ที่เห็นเขียวที่เห็นกั้นอยู่นี้นะครับก็คือเป็นที่พักอาศัยของชาวบ้าน ที่มาใช้โรงเรียนวารินชำราบเป็นศูนย์พักพิงนะครับ
ผมจะพามาดูที่บ้านของคุณพี่ท่านนี้กันครับ

อันนี้อาศัยอยู่กันกี่คนครับ

วันที่พี่มาที่เนี่ยมากันวันไหน
วันที่ของผมมาวันที่แปดครับ

ก็ เอาที่เท่าจำเป็นมาครับเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าครับ

ก็มีบ้างครับแต่ก็ยังดีมีกำลังใจจากผู้มีจิตศรัทธาครับ

เห็นนะครับครึ่งหลังเกือบมิดนะครับ
เราได้ของมีค่าอยู่ในบ้านเยอะไหม
ก็พยายามทยอยเก็บเอาครับยกที่สูงครับ
ยกขึ้นที่สูงไว้ก่อนแล้วก็ยกระดับ
นั่งร้านขึ้นขึ้นก็ยกขึ้นมาที่สูงครับ
มาอยู่ที่นี่ปัญหาที่เราเจอยุงยุงเยอะไหมครับ
ก็ไม่ค่อยมีครับเพราะว่ามีมุ้งอยู่ครับ
พอมีมุ้งมียากันยุงให้พร้อมครับ

ใช้พื้นอันนี้ก็คือนอนไม่มีฟูกไม่มีอะไร
ก็มีที่นอนพับอย่างเดียวครับ
อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่หยิบฉวยมาได้ก็มีแค่นี้
ส่วนหม้อหายอะไรอย่างนี้ก็อยู่ที่บ้านก็คือเสียหายหมด
ครับไม่เอามาเพราะว่ามันไม่จำเป็น
ก็จะมีแต่พวกอุปกรณ์เครื่องมืออาชีพพวกวัสดุเนี่ยจะเสียหายอยู่ครับ
หลังจากนี้เราจะทำไงต่อไปครับหลังจากที่น้ำลดแล้วเนี่ย
ก็ต้องไปดูความเสียหายก่อนครับ
ก็จะต้องหาทุนการประกอบอาชีพครับแล้วก็ซ่อมแซม บ้านเรือนครับ
ครับคุณผู้ชมครับและนี่นะครับก็คือสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่เขาอพยพมาที่ศูนย์แห่งนี้นะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าจากที่เคยนอนเตียงนุ่มก็กลายเป็นเสือแล้วก็นอนกับพื้นพื้นของหอประชุมแห่งนี้นะครับ
แล้วก็ของพี่เนี่ยครับเขาจะมีเด็กอยู่ด้วยนะครับ
ก็ต้องอยู่กันอย่างตามมีตามเกิดเท่าที่เห็นนี่นะครับผม
และนี่นะครับก็คือเป็นส่วนหนึ่งของความลำบากของผู้คนที่อพยพน้ำท่วมนะครับที่ขึ้นมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงวารินชำราบนะครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับในช่วงบ่ายนะครับผมได้มีโอกาสลงพื้นที่บ้านช่างหม้อนะครับ
ตำบลคำน้ำแซ่บแห่งนี้นะครับเพื่อดูว่าระดับน้ำในพื้นที่นั้นลดลงบ้างไหม
ขณะที่การเข้าไปของทีมข่าวนั้นค่อนข้างยากลำบากนะครับ
เพราะต้องประสานหาเรือจากเทศบาลที่อยู่ในพื้นที่เพราะต้องใช้ความชำนาญของคนในพื้นที่เป็นหลัก
เพราะเราไม่สามารถรับรู้ได้เลยนะครับว่าใต้น้ำความสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรนั้นมีอะไรอยู่ด้านล่างบ้างนะครับ
ทีมข่าวได้ลงพื้นที่เริ่มจากวัดช่างหม้อนะครับ ปรากฏว่ามีพระจำวัดอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า รูปนะครับ
พร้อมกับสุนัขที่อาศัยอยู่บนหลังคาวัดและตามกุฏิวัดอีกหลายสิบตัวนะครับ
แล้วก็วันนี้ก็มีพระจากจังหวัดบุรีรำนะครับ เดินทางมาเยี่ยมเยือน และก็นำอัฐบริขารมาให้พระภิกษุในฐานะเพื่อนทางธรรมครับ
จากนั้นก็นั่งเรือฝ่ากระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวไปดูรอบๆหมู่บ้านนะครับปรากฏว่าบ้านส่วนใหญ่นั้นยังคงถูกน้ำท่วมสูงบางหลังท่วมเกือบมิดหลังคานะครับ
โดยเฉพาะบ้านชั้นเดียว ส่วนบ้านไหนที่มีสองชั้นนั้นนะครับ ก็พบว่ายังมีผู้คนอาศัยอยู่บ้าง อย่างเช่นบ้านของคุณตาบันท่านนี้นะครับ อายุ เจ็ดสิบแปด ปี ก็อาศัยอยู่บนชั้นสองของบ้าน
แล้วก็ตอนกลางวันนะครับท่านก็จะมานั่งบนหลังคาเพื่อรอรับอาหารแบบนี้ครับแล้วก็มองดูสายน้ำด้วยความหวังว่าเมื่อไหร่จะลดนะครับ
หลังจากนั้นนะครับเราก็นั่งเรือต่อไปยังบ้านของพี่จิตอาสาท่านนี้นะครับเพื่อที่จะไปดูสภาพบ้าน
ปรากฏว่าบ้านพี่เขาก็ถูกน้ำท่วมด้านล่าง ข้าวของกระจัดกระจายนะครับลอยบนน้ำตู้เย็นต้องผูกติดกับเชือกกันลอยน้ำหายไปครับ
พี่เห็นคอยช่วยเหลือคนอื่นบ้านพี่ก็โดนท่วมเหมือนกันใช่ไหม ครับ

แล้วเห็นสภาพบ้านเราเป็นอย่างนี้แล้วมันมันหดหูใจไหม บ่ครับ
มันมีอะไรเสียหายบ้าง
มีมีของเสียหายในพวกทานพวกของครับนี่ในไหลลงไปใต้เบิด
แล้วไอ้วันที่มันเข้ามามันเข้ามาเร็วไหมมันได้แล้วทางการเขาได้ประกาศเตือนอย่างรวดเร็วทางการ
เขาเตือนไว้ครับว่าน้ำมันบ่ขึ้นหลายนะครับ
ชะล่าใจใช่ไหม อ่า ครับชะล่าใจ

ขณะที่ในช่วงเช้านะครับทางทีมข่าวได้มีโอกาสไปวัดท่ากกแห่นะครับ

พบว่าพื้นที่ด้านล่างวัดนั้นถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายทั้งตัวโบสถ์

ข้าวของกระจัดกระจายเกลื่อนวัดนะครับ
พระสงฆ์และก็สามเณรจำนวนประมาณสิบรูปนั้นต้องอาศัยอยู่บนชั้นสองของวิหารวัด
ที่ส่วนใหญ่เต็มไปด้วยข้าวของที่ขนมาเพื่อหนีน้ำ
ทั้งจากของทางวัดแล้วก็ของชาวบ้านในพื้นที่ครับ
ส่วนสามเณรที่ต้องเรียนหนังสือนั้นก็ต้องใช้วิหารแห่งนี้นะครับ
เป็นที่เล่าเรียนกันตามอัตภาพตามมีตามเกิดอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
การเรียนการสอนของพระภิกษุสามเณรเดิมทีเราก็จะเรียนอยู่ที่ห้องเรียน
แต่ตอนนี้มันท่วมเราก็ต้องไปเรียนรวมกันอยู่ชั้นสองแก้ปัญหากันยังไง
ก็ให้เรียนรวมกันที่บนสาราพิหาร
แต่ว่าวัดอื่นยังมาไม่ได้ใช่ไหมครับอันนี้ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ใช่
ก็หลังจากนี้ครับหลังจากน้ำลดอย่างนี้เราจะทำไงต่อไป เราก็ต้องฟื้นฟูดูแลรักษาความสะอาด
แล้วก็บูรณปฏิสังขรณ์กันยกใหญ่เพราะว่าความเสียหายมันมาก
ประมาณรวมรวมมูลค่าอันนี้ต้องให้ทางเทศบาลเมืองจระแมมาประมาณ
ตมาก็ไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าประมาณเท่าไหร่
คือมันเป็นไม่เคยเกิดขึ้นในรอบสิบเจ็ดปี
ของที่บริเวณริมท่าน้ำมูล
แต่โดยรวมแล้วทั้งหมดทั้งจังหวัดก็คือประมาณในรอบสี่สิบปี
สำหรับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยต่างที่เกิดจากน้ำท่วม
สามารถติดต่อได้ทางสายด่วนนิรภัยนะครับ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพื่อเพื่อประสานขอความช่วยเหลือ

แล้วก็นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นบริเวณศูนย์พักพิงชั่วคราว
โรงเรียนวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
คุณผู้ชมก็จะเห็นถึงความยากลำบากของพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ว่าต้องใช้ชีวิตรวมกันอยู่ที่ภายในศูนย์ประชุมแห่งนี้นะครับ
แล้วก็ด้านหลังของผมนะครับตอนนี้ก็มีพี่จิตอาสา
เขาก็กำลังที่จะแพ็คของสินค้าต่างเพื่อที่จะเตรียมไปบริจาค
มอบให้กับชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนนะครับ
ซึ่งพี่พวกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ถูกน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับ
แต่ว่าเขาก็ยังคงที่จะทำหน้าที่แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนบ้านด้วยกันครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอวารินชำราบ

ขอบคุณครับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
นี่ก็เป็นภาพในพื้นที่ที่ทีมข่าวธรรมรัฐทีวี
สะท้อนออกมาให้ท่านเห็นนะครับว่าน้ำท่วมหนักจริง
คืออยู่ไม่ได้ที่บ้านนะครับ

แต่บางคนเนี่ยเขาก็ออกมาไม่ทัน
มารู้อีกทีคือแบบอ้าวเข้ามาแบบเต็มหมดแล้วก็ต้องอยู่เนี่ย